ก็ตอบได้คำเดียวนะครับ

ถูกต้องครับ
เป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไร
มา ทั้งที่รัก
ก็

ใจครับที่ได้อ่าที่

ออกมาสู้คดี ต้อง save ตัวเองให้มากขึ้นค่ะทุกคนต้องการ
คุ้มครอง ในเรื่องคดียังยืนยันว่าจะสู้ต่อไปนะแม่ ค่ะสู้ต่อไป

ก่อนค่อยเป็นค่อยไประหว่างที่ลุงพล

หลังได้ประกันตัว หน้าศาลจัง

ปล่อยตัวชั่วคราวลุงพลชัย

พร้อมกันฮะศาลกำหนดเงื่อนไขไว้ห้าข้อ
กอบด้วยห้ามหลบหนีห้าม

พยานหลักฐานและห้ามออกนอกรา

ยูทูบเบอร์อะตกลงจะ

สองตำแหน่งในหน้าร่างเดียวกัน
Two in one ค่ะ Two in one แฟนคลับ ยู

บอกแบบนี้ฮะดีใจที่
มีโอกาสออกมาสู้คดีด้านนอกนะ

เห็นภาพน้องชมพู่อยู่เลยอยากให้

ภูมิที่ดี ส่วนที่ร้องเพลงลั่น

กกตูม เป็นเพราะคิดถึงภาพ ครับ
เก่าและคิดถึงน้องชมพู่ฟัง
ลุงพลฮะ ภาพความน่ารักของน้องชมพู่หรือที่ลุงเคยเอ็นดูยังยังติด ยังอยู่เสมอครับ
เหมือนบทเพลงเลย
ถ้าน้องชมพู่ดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรน้องคะ ก็ให้น้องไป
ไป ไปอยู่ในพบ
ที่ดีกว่าก็รู้
รู้สึกว่า มันคิดถึงนะครับ

เก่าที่เกิดขึ้นก็เลยได้ร้องเพลง
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ก็คิดถึงน้องครับ
ตอนนั้น ส่วนแฟนคลับ

พลวิภา ชื่อคุ้นๆก็ ค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขออนุมัติ

ที่มุกดาหารเนี่ยก็คือเจ้า
พนักงานตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ

ร้องเนี่ยเป็นคำร้องที่เป็นเท็จนะครับ
ทำให้ศาลหลงเชื่อนะครับ

ตอนหลังเขาไปอ้างแบบนี้แล้วตอนนั้นก็เขา
ก็บอกอยู่ว่า ลุงไม่มีใครทราบ

ไปทราบได้ยังไงนะครับ
ก็เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ

คือประเด็นว่ามอบ

จบแล้วพี่ตั้มเออพี่ต้นเอาเอา
แล้ว ค่ะคือ ทนายตั้มนี่พี่ต้นนะ

ฟ้องตำรวจที่คนไป

กลุ่มที่สอนอปทุมวันเพราะ

ลุงพลมีพฤติการหลบหนี ทั้ง

พลมามอบตัวที่สตชไง

ตั้มเบาได้เบานะเรื่องแบบนี้นะคะเพราะว่า

สตชเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันไม่

กกตูมก็ได้ แล้วก็
เรื่องนี้นะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพ

แตนด้วยนะ เดี๋ยวอังคาร ด้วยเหรอ
น่าจะไปฟ้องป้าแตนข้อหาพา
ผู้ต้องหาหลบหนี แต่หลังจากที่

น้องชมพู่ฮะถึงขั้นนี่ครบ

ตัวชั่วคราวคุณแม่สาวิตรีวงศรีชา
เอาล่ะนี่คือคำสั่ง สารนะ ดังนั้นคุณ แม่ ตอน นี้ แม่

ผ่านสื่อหรือบางครั้งบางคราวข่มขู่ผ่านคนใกล้ชิดก็มาถึงบ้านคุณแม่น้องชมพู่เช่นกันครับ ค่ะไอ้ประเด็นเรื่องของการข่มขู่แล้วก็คุณแม่ใช้ในการแย้งเรื่องของการการคัดค้านประกันตัว
พฤติกรรมส่วนตัวกับการข่มขู่แม่น้องชมพู่เนี่ยคนละประเด็นกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่บรรยากาศหน้าศาลตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ลุงพลแกก็ขึ้นรถกลับบ้านทันทีเลย

แน่นอนว่าบรรดาเอฟซีแล้วก็ยูทูปเบอร์เนี่ย
รอเตรียมรับการกลับมาของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถึงบ้านสักประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ

ลุงพลแกทำอะไรนั่นหาอะไรไม่รู้แหละ
แต่สักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ค่ะ
เดินมาที่ลานรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ปาริจิตนาคาราชนะคะ
นี่จังหวะนี้ทันทีที่แกมานะฮะ

คุกข่าวยังไม่คุกเดี๋ยวเอาคุกใหม่นะ
หลังจากที่เข้าคุกไปแล้วมานี่คุกเข่าค่ะ
คุกเข่าแล้วก็ไปเอาทูบมานับไปนับมาสิบหกดอกสิบหก
ดอกเนี่ยเขาไว้ไว้ไหว้เทพเทวา ชั้นฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อ่านะคะนี่แหละนับนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งจุดทูปค่ะแล้วอธิษฐานจิตนะคะ
ขอบคุณพ่อปู่พญานาคาราชที่ช่วยปกปักรักษา
พอจุดทูบเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม
คราวนี้ใครมาด้วยปู่มหาหมุณีจำได้ไหม
เฮ้ยคู่ซี้คู่ใหม่ไง ไหนอะ ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง

ค่ะหัวฟ้าเนี่ยแกทำผมสีฟ้านะวันนี้นะ
ปู่มหาหมุณีค่ะมาด้วยผมสีฟ้านะคะ
เป็นพี่เลี้ยงคุ้มกันลุงพลค่ะแจ้ง
กับผู้สื่อข่าวไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆ ทั้งสิ้นเนี่ยจังหวะนี้ค่ะแล้วนี่ทำอะไรอะนี่ นี่ปู่มหามุนี นั่น แหละค่ะผมสีฟ้าออกข ครับเฮ้ยผม เจอแล้ว อะครับครับครับ เจอ แล้วฮะ

เผาทำไมนี่เป็นความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
เป็นความเชื่อว่าจุดไฟเผาผ้าขนหนู
แล้วก็อาบน้ำแบบนี้นะคะจะเป็นการล้างมนธิน
แล้วก็หลังจากนั้นให้ลุงพลเนี่ย
ข้ามไอ้ผ้าขนหนูที่ติดไฟเข้าบ้าน
ข้ามผ้าขุนหนูที่ติดไฟเข้าบ้านนั่นแปลว่า
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
เสนียดจันไรอย่า ได้แพ่ว ผ่าน นะ มังกรสู้ สู้
หลังจากนี้ลุงพลจะไม่ติดคุกติดตารางอีกแล้ว

คุณแม่คุณพ่อมาจากสกลนคร
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
รอต้อนรับลูกชายนะคะแล้วก็นำน้ำมนต์ที่ใส่ขมิ้นเห็นไหม

คุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะก็เดินเข้าบ้าน
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพภายในบ้านนะ
หลังจากที่ทนายตั้มได้บอกไปเมื่อสักครู่
ที่พี่ต้นได้เล่าไปนะฮะว่าเดี๋ยวจะเตรียม
ที่จะฟ้องกลับตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มที่สตช.
อาจารย์ปรเมฆคุณผู้ชมก็ออกมาบอกว่า
ทนายตั้มเหมือนจะยังไม่เห็นสำนวนของตำรวจหรือเปล่า

คงไม่ออกหมายจับหรอกมั้งนะฮะก็ฝากบอกแบบนี้
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอดีตอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีบอกว่า
ตำรวจเขาก็ต้องมีหลักฐานมากพอสินะทำให้สารอนุมัติหมายจับลุงพลต้องสามข้อหาเนี่ย
โดยเฉพาะข้อหาที่สองเนี่ยถ้าตำรวจทำงานน้ำหนักไม่พอไม่น่าจะออกหมายจับข้อนี้แน่
ข้อหาที่สองคืออะไรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
ข้อหานี้เชื่อว่าตำรวจเขาต้องได้พยาหลักฐานอย่างแน่ชัดในการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่มันชัดเจนมาประกอบผลชนสูตรพลิกศพเรื่องของเวลาการเสียชีวิต
ที่ระบุได้ว่าน้องถูกทอดทิ้งจนทำให้เป็นเหตุทำให้เสียชีวิต
อันนี้มันต้องแน่ชัดตำรวจถึงมั่นใจในการออกไหมจับและเพิ่มข้อหานี้เข้าไป

และการที่ลุงพลปฏิเสธข้อกล่าวหา

เพราะลุงพลเองก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
พยานหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับเนี่ยนะ
เป็นเพียงการคาดคณีหรือเปล่านะฮะก็คาดว่าทนายตั้มอาจจะยังไม่เห็น
สำนวนการสอบสวนของตำรวจแต่การที่สารออกหมายจับแน่นอน
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าหลักฐานมันต้องมีน้ำหนักมากพออยู่แล้ว
ค่ะแล้วอาจารย์ปรเมฆบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูข้อหาเนี่ย
สามข้อหาเนี่ยมันต่อจิ๊กซอกันได้หมดเลยนะสมการของการออกหมายจับเนี่ย
ซ้ายคือข้อหาขวาคือพยานหลักฐานนะฮะสามข้อหาคือพราก
ข้อหาที่สองคือทอดทิ้งข้อหาที่สามคือเคลื่อนย้ายเนี่ยนะ
แน่นอนว่าฝั่งขวาคือพยานหลักฐานอาจารย์ประเมฆเชื่อลึกว่ามีประจักษ์พยาน
ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ต่างที่ลุงพลเนี่ยทำณวันนั้น
ห่วงเวลาที่ลุงพลตอบไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรนะอืม
เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะมีบรรยากาศลุงพลนอนบ้านคืนแรกหนัง
หลังนอนคุกมาสองคืนเต็มนะฮะติดตามค่ะ
คุณวิมลวรรณธรรมภักดีสดมาจากหน้าบ้านลุงพลเชิญฮะคุณวิมลวรรณครับ
ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังนี้ก็คือบ้านของลุงพลนะคะ
เราจะสังเกตเห็นว่าบ้านนั้นปิดเงียบ
เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยออกไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันต้องบอกว่าหลังจากที่ลุงพลได้รับประกันตัว
ก็กลับมาที่บ้านจากนั้นบ้านกกอกก็มีการเปิดเสียงเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่บริเวณบ้านลุงพลนะคะ
ว่าในขณะนี้ในส่วนของบ้านลุงพลเองนั้นนะคะ
ก็เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะออกไปตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาที
มีการปิดบ้านไว้ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะคะ
ส่วนบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันค่ะ
บรรยากาศของ บริเวณลานพญานาคที่มีร้านรวงมีร้านค้าต่างๆนะคะ
เราก็จะเห็นได้ว่า มีเสียงเพลงมีความคึกคักเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

หลังจากที่นายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่ได้รับประกันตัว
ในชั้นฝากขังต่อสารจังหวัดมุกดาหารเมื่อวานนี้
ทยอยออกมาเปิดร้านแล้วก็มีการไลฟ์สดต่างต่างนะคะ

ถ้าเราหันไปดูทางด้านของ ลานพญานาคนะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของปู่ปริจิตนาคาราชนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้นะคะ
เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวว่าทางด้านของตำรวจปทศเนี่ย
เตรียมที่จะเข้ามาดูพื้นที่ว่า
พื้นที่ที่มีการสร้างลานพญานาค
พื้นที่ตรงนี้ตรงกับเอกสารสคหนึ่งหรือไม่
แต่สุดท้ายแล้วภารกิจนั้นก็ยกเลิกไปนะคะ
เช้าวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีข้าวของต่างที่เอามาวางไว้ด้านหน้านะคะ
เราไปสอบถามจากชาวบ้านบอกว่าที่เห็นเนี่ยเป็นการไหว้สักการะปู่ปาริจิตนาคราช
ก็จะมีของไหว้มีผลไม้มีขนมหวานแล้วก็มีพานใบสีด้วยนะคะ
ให้ทำพิธี ศักระปู่ปาริจิตนาคาราชให้นะคะ
ก็จะเห็นได้ว่ามีของไหว้อยู่จำนวนต่าง
แต่ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะตัวของลุงพลนะคะลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
ที่มีการออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณหกนาฬิกาห้าสิบนาที
ลุงพลออกจากบ้านไปพร้อมกับป้าแตนนะคะคาดว่าจะออกไปทำบุญค่ะ
หลังจากที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนมาเพราะว่าต้องไปอยู่ในห้องคุมขังสองวัน
ก่อนที่จะได้รับการประกันตัวออกมาเมื่อวานนี้
ลุงพลได้กำชับในส่วนของกลุ่มพี่ยูทูปเปอร์
เราจะเห็นว่ามียูทูปเปอร์เนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบกว่าช่องนะคะ
บริเวณด้านหน้าบ้านลุงพลเนี่ยก็บอกว่าขอความร่วมมือแล้วก็กำชับ ให้ร่วมกันเป็นหูเป็นตาในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าตัวลุงพลเนี่ยไม่อนุญาตให้ร่างทรงหรือว่าหมอดูเข้ามาในพื้นที่เพราะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่ของบ้านกกอก
รวมไปถึงพื้นที่ของปู่ปริจิตนาคราชด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเราจะเห็นนะคะว่าร้านรวงต่างๆเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็จะมีการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งมีพี่ยูทูปเปอร์หลายหลายคนกลับมาไลฟ์สดนะคะ
หลังจากที่ช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะไปปักหลักไลฟ์สดกันอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม
เนื่องจากว่าตัวของลุงพลเองนั้นถูกคุมขังอยู่ที่นั่นนะคะเราจะเห็นได้ว่าพี่พี่ยูทูปเปอร์นั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็มาไลฟ์สดกันที่บริเวณด้านหน้าบ้านของลุงพลนี่แหละค่ะ
จะเห็นได้ว่าเสียงเพลงรวมไปถึงความคึกคลื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่บ้านกกอกบริเวณด้านหน้าบ้านลุงพล
เมื่อสักครู่ที่บอกก็คือลุงพลเนี่ยเน้นย้ำกับบรรดาพี่ยูทูปเปอร์ทุกคนนะคะให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นลานพญานาคนั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบ้านกกอกค่ะวิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิมลวันฮะนี่สดมาจากหน้าบ้านลุงพลเมื่อ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่กี่นาที
เขามีการผูกข้อไม้ข้อมือกันมีบรรยากาศผูกข้อไม้ข้อมือ
ผูกข้อไม้ข้อมือลุงพลป้าแตนผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่บ้านอันนี้มาจาก เฟซบุ๊ก ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
เห็นไหมเวลาผูกข้อไม้ข้อมือเขาต้องเขาเรียกว่าเหมือนดึงดึงขวัญดึงอะไรอย่างเงี้ย
บายสีสู่ขวัญ บายสีเหมือนเหมือนดึงขวัญกำลังใจกลับคืนมา
เพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับการผูกเนี่ยจะพนมมือได้ข้างเดียว
อีกข้างหนึ่งต้องให้ผู้เท่าผู้แก่ท่านท่านผูกข้อไม้ข้อมือไว้นะฮะ
จากบ้านลุงพลฮะ คุณผู้ชมส่วนเรื่องของคดีเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าท่านนี้เนี่ยจะโดนตำรวจเรียกสอบปากคำด้วยหรือเปล่า
เพราะล่าสุดเนี่ยออกมาให้ข้อมูลที่มีลักษณะคือไม่ค่อยมั่นใจในลุงพล
สงสัย สงสัยนะคะหญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะ
เขาเลิฟกับลุงพลให้งานลุงพลหลายงานค่ะพาไปออกการแสดงนะคะรายได้ครั้งหนึ่งก็
สองหมื่นถึงสี่หมื่น สี่หมื่นบาทนะคะทีนี้เนี่ยคือ หญิงลีบอกว่ามันทำแม่งมันทำแม่งแปลกๆนะ
ตอนไหนเอาตอนแรกก่อนลุงพลเนี่ยตอนที่แกแถลงข่าวแกให้ข่าวกับนักข่าวเนี่ย
หญิงลีบอกว่าลุงพลให้ข่าวเนี่ยในธรรมนองที่ว่าวันที่น้องชมพู่หายไปคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม
เป็นวันที่ลุงพลเนี่ยไม่เห็นหน้าน้องชมพู่เลย อันนี้ลุงพลพูดตอนที่แถลงข่าวให้ข่าวกับนักข่าวนะฮะ
หญิงลีบอกแบบนี้ซึ่งเป็นคำพูดที่สวนกับความรู้สึกและสิ่งที่ลุงพลพูดกับหญิงลี
อะไรอะ ลุงพลเคยพูดอะไรกับหญิงลี หญิงลีเล่าให้ฟังบอกว่าวันแรกที่พบกันที่รีสอร์ทเนี่ย นั่นสิ
ลุงพลเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยน้องรบร้าว จะไปด้วย จะพาหลานไปด้วย
ถ้าเกิดว่าหลานไปก็คงไม่เสียชีวิต หญิงลีบอกว่าคำพูดนั้นติดใจตนเองมาตลอดเลยนะ
ค้างคาใจมาตลอดก็ที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้หวังที่จะไปทำร้ายใครนะคะ
เพราะลุงพลเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าศาลยังไม่ตัดสินแต่ที่พูดออกมาเนี่ยคือ
ก็ยังมีอะไรติดค้างอยู่ในใจอะค่ะ อืม มีความเครียดนะคะมีความเครียดมีความเสียใจ เวลาเล่าถึงหลานแกก็จะมีน้ำตาแบบเสียใจอะนะในวันนี้ที่หญิงหญิงอยากจะยืนยันให้ทุกคนได้รู้จริงๆจากปากหญิงเนี่ยคือลุงพลเนี่ยยืนยันว่าน้องชมพู่อ้อนแอวไปด้วยถ้าผมเอาไปด้วยหลานผมก็คงไม่ตายเนี่ยหนูจะพูดคำนี้
เป็นร้อยเป็นพันครั้งโดยที่หนูมั่นใจคำนั้นหญิงก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่หญิงมองไปถึง
แม่ของน้องชมพู่ที่แบบเรามองข้ามความรู้สึกของเขามีแต่คิดว่าเขา
มาใส่ร้ายหรือมาพูดให้มุมมองของลุงพลเนี่ยแบบเหมือนเหมือนคนมองไม่ดีอย่างเงี้ย
แล้วในวันนี้หญิงก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนหญิงก็เหมือนแบบทดแทนในสิ่งที่
หญิงเคยได้มองข้ามความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมา
คือประเด็นที่หญิงลีเขาจะสื่อความเนี่ยก็คือลุงพลพูดสองครั้งไม่เหมือนกัน
ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าวันนั้นไม่เคยเจอน้องชมพู่เลยวันที่น้องหาย
แต่มาบอกหญิงลีวันที่เจอกันที่รีสอร์ทเนี่ยบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนะ
ถ้าตนเองเนี่ยเอาน้องออกไปด้วยน้องก็คงไม่หายตัวไปแบบนี้
ชมพู่อ้อนแอวคืออ้อนขอไปด้วยอะไรแบบนี้
สรุปแล้วว่าวันที่น้องหายไปลุงพลเจอหรือไม่เจอน้อง
ใช่ไหมคะ พูดไม่เหมือนกันรีบบอกอย่างนี้นะฮะ